ไปดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้เป็นเรื่องดังมากในเกาหลีนะครับ
ใช่คือตอนนี้คนได้รับความสนใจเยอะมากทีเดียว
นะครับก็เรื่องของทางคิมซอนโฮ
ว่ามีสาวรายหนึ่งเขาออกมาเปิดเผย
ถึงพฤติกรรมของนักแสดงตัวอักษรย่อเค
โดยระบุว่าเธอนั้นเนี่ยเคยเป็นอดีตแฟนสาวของเขา
และฝ่ายนักแสดงเคเนี่ยสัญญาว่าจะแต่งงานด้วย
หลังจากคบหากันได้ประมาณสองปี
แต่เมื่อเธอตั้งท้องเนี่ยค่ะก็บอกว่าให้เธอไปทำแท้ง
แล้วก็มาบอกเลิกบอกเลิกทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ล่าสุดเองค่ะตอนแรกเนี่ยต้นสังกัดเองเขาก็ยังแบบว่า

ก็ไปเช็คความชัดเจนต่างนานากันมาก่อนนะคะ
ล่าสุดเองทางสื่อเกาหลีเขาก็รายงานว่า
คิมซอนโฮเนี่ยมีการออกมาแถลงเกี่ยวกับประเด็นร้อน

โดยบอกว่านักแสดงหนุ่มได้ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ผมอยากจะขอโทษจากใจจริงที่ออกมาช้า
หลังจากไม่กี่วันก่อนมีบทความ
ข่าวที่มีชื่อของผมถูกเผยแพร่ออกมา
ผมรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ผมคบกับเธอด้วยความรู้สึกที่ดีแต่ผมทำร้ายเธอด้วยการกระทำที่ไม่รอบครอบของผม
ผมหวังว่าจะได้พบกับเธออีกครั้งและขอโทษเธออย่างจริงใจด้วยตัวเอง
แต่หากผมยังไม่สามารถกล่าวคำขอโทษได้อย่างเหมาะสมในขณะนี้
และกำลังรอเวลานั้นที่ผมจะได้รับโอกาสตอนนี้ผมอยากจะขอโทษอย่างจริงจัง
แม้จะผ่านทางจดหมายนี้ผมขอโทษที่ทำให้คนที่เชื่อมั่นแล้วก็สนับสนุนผม
จนถึงที่สุดต้องผิดหวังทุกคนคอยสนับสนุนผมมาโดยตลอด
ทำให้ผมเป็นนักแสดงคิมซอนโฮได้แบบในทุกวันนี้
แต่ผมเองกลับหลงลืมเรื่องนี้ไปและผมอยากจะขอโทษผู้คนจำนวนมาก
ที่ทำงานร่วมกับผมในผลงานต่างที่ได้รับผลกระทบจากความบกพร่องของผม
ในเหตุการณ์นี้ผมขอ อยากจะให้ผมอยากขอโทษทุกคนอย่างจริงใจ
และผมรู้ว่าข้อความนี้อาจจะไม่แสดงถึงใจของหลายคน
แต่ผมอยากจะแสดงความรู้สึกอย่างจริงใจออกมาผมขอโทษจริงครับ
แล้วล่าสุดก็มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่าคิมซอนโฮเขามีการตัดสินใจถอนตัวเองจากรายการ
โดยทีมโปรดักชั่นของรายการก็มีการพูดคุยแล้วก็ปรึกษาร่วมกันก่อนจะสรุปว่า
ที่ถ่ายทำร่วมกับคิมซันโฮจะมีการตัดต่อนำฉากการปรากฏตัวออกทั้งหมด

อันนี้เขาชัดเจนว่าคิมซอนโฮเขาตัดสินใจถอนตัวออกจากรายการเลยนะคะ
เอาตรงก็ คนดูพี่หนุ่มร้องไห้ตามวันสุดท้ายเนาะ หัวหน้าวงนะ
ทั้งคุณย่าที่ตายที่เด็กอะไรต่างต่างอย่าไปพูดอย่าไปพูดสิ
ขอโทษค่ะ เออคุณอย่าไปสปอยนั่นสิเออ เออหลายคนขอโทษนะคะ
คนดูแล้วก็ยิ้มตาม ไม่ดูแล้วอินจริงร้องไห้
ทุกคนร้องไห้หมดแล้วว่าอยากได้หัวหน้าฮงเป็นสามีแห่งชาติ

ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันตอนนี้ก็สองมุมสองฝ่าย
มุมหนึ่งก็ก็เห็นใจฝ่ายหญิง แล้วก็บอกว่าเอ่ออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อยู่แล้วที่ไปให้มีการไปทำแท้งใช่ไหม
แต่อีกมุมหนึ่งเขามองว่ามันเป็นเรื่องในอดีต
ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามองว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่า

ถ้าถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าเรารู้ว่าเราไปอยู่อยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย